ท่านแท็กพระรันยู เรียกไม่ผิดค่ะดิฉันเติมยศให้ข้างหน้าได้เลยนะคะ ยังไง
เรียกแท็กพระรินยูเฉยเขาไม่หันนะคะต้องเรียกเขาท่านค่ะนี่
บอกแล้วให้เรียกท่านนี่เห็นเลขท้ายเขาไหมล่ะแปดสามนั่นไง
พอเจอนุ่มแท็กที่งานรอบสื่อภาพยนตร์เกมเส้นผีก็เลยเจาะไมค์ถามหน่อยนะฮะ
เจ้าตัวบอกว่าเป็นของผู้จัดการส่วนตัวซะอย่างนั้นค่ะลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเนี่ย
พอดีผู้จัดการผมถูกนะครับผมก็เลยมาโพสต์แค่นั้นเองเสี่ยงดิมันเชียด
ป้ายทะเบียนรถบ้าง เลขแบบเขาพูดมาลอยบ้างครับผมบางครั้งก็ฝันบ้าง
ก็ซื้อแบบพอดีพอดีอย่าไปซื้อเยอะมากอย่าอะไรมาก
สรุปว่าเป็นของผู้จัดการส่วนตัวนะคะมันเฉียดของตัวเองเฉียดไป
ส่วนที่มายืนตัวลายพร้อยรอยสักเต็มตัวแบบนี้หลายคนบอกว่าเอาตรงไหนไปสักเพิ่มอีก
วันก่อนเขาบอกเขาไปศักดิ์เพิ่มใช่ไหมคราวนี้ค่ะไปศักดิ์ใบหน้ากับชื่อของลูกชาย
เจ้าตัวบอกว่าเว้นที่เอาไว้ตั้งนานแล้วนะคะ
ลูกเห็นแล้วก็มาจับจับเพราะก็ไม่รู้หรอกว่านี่คืออะไรนะคะ
เดี๋ยวไปฟังคุณพ่อแท็กเขาหน่อยค่ะ
ดีใจอยู่แล้วครับว่าหาเงินเพื่อลูกทำอะไรเพื่อลูกหมดนะครับ
เว้นไว้ประมาณปีที่แล้วนะครับจนให้เขาเกิดมาจนให้เขาหน้าเปลี่ยนรูปนิดๆหน่อย
จนคงที่แล้วก็ศักดิ์เลยครับก็หนึ่งขวบพอดีหนึ่งขวบกว่าพอดี
ลูกผมคงไม่ใช่ คงไม่ใช่ยันเรียกงานเลยแล้วครับพี่ผมไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นหรอกครับไม่
ขนาดนั้นครับผมเป็นเพราะผู้ใหญ่ให้โอกาสมากกว่าครับ อืมค่ะก็เป็นคุณพ่อที่อีกสไตล์หนึ่งนะเท่ๆดีชอบนะ